ค่ะเดือนนี้เนี่ยเรายินดีกับครอบครัวคนบันเทิงหลายบ้านเลย
เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันเยอะเลยนะคะ
อีกคนนึงพี่สาวของเราไม่พูดถึงไม่ได้

ดีใจด้วย น่ารักมาก เออ วันก่อนเนี่ย
พูดไปแล้วเรื่องพ่อกันคุณกันกันตะถาวรก็เพิ่งคลอดไป

แปลว่าคิดถึงตลอดไป
น้องคิดก็คิดถึงคนึงนิดนี่แหละค่ะ

ส่วนคุณพ่อก็คือคนคิดชื่อนี้
แล้วในไอจีของแม่รถเมย์คุณผู้ชมมีแฟนไปแสดงความยินดี
ไปถึงคนในวงการบันเทิงแมลีเดียอย่างนี้นะฮะพี่เชียร์อย่างนี้แล้วก็คุณพ่อลูกสอง
กันกันตะถาวรตัวเองก็เพิ่งคลอดเหมือนกันนะ
คลอดวันเดียวกันเลยกับน้องพราวนะคะก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่และเบบีน้องคิดนะจ๊ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงแดงแดงแดงแดงแดงแดงแดงแดงสุด

ลูกสาวชื่อน้องบีลิน
นี่เป็นวันแรกที่ลืมตาดูโลกของวันนี้เลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกบ้านด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทายาทคนในวงการบันเทิงมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วนะพี่แจ๊คนะ
ใดก็แล้วแต่พี่เวียหนวดขึ้นแล้วนะ
ก่อนเมียคลอดเนี่ยเมียจับโกนไปแล้วรอบหนึ่ง

มาเลย เออนะคะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่อง